กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ายังจำคดีนี้กันได้ไหม
สำหรับผออ้อยซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมอบต.ชำ
จังหวัดศรีสะเกดที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมหก
และปรากฏว่ามาพบเป็นศพถูกฆ่าแล้วก็ฝังดิน
สืบไปสืบมาที่สุดจนทราบนะคะว่าคนก่อเหตุก็คือร้อยเอก
สุภาชัยพาโสก็คือผู้กองเหน่ง
เป็นจำเลยที่หนึ่งในคดีนี้นะคะ
คดีนี้ยาวนานเมื่อวานคุณแม่ของพออ้อยบอกว่านอนไม่หลับเลยนะ
กังวลว่าคำตัดสินของศาลจะออกมาเป็นอย่างไร
วันนี้สารตัดสินออกมาแล้วนะคะสำหรับผู้กองเหน่ง
สารลงโทษประหารชีวิตสถานเดียวก็คือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนี่เองนะคะ
ช่วงสายวันนี้ค่ะสารจังหวัดกันทรลักษณ์ได้มีคำพิพากษา
ลงโทษประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งสถานเดียว
ก็คือร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือว่าผออ้อย ผู้อำนวยการกองการศึกษา
ศาสนาและวัฒนธรรมอบตชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นข่าวโด่งดังอีกหนึ่งคดีนะคะส่วนจำเลยที่สองถึงสี่ศาลพิพากษาให้ยกฟ้อง
จำเลยที่สองถึงสี่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการลักทรัพย

แต่หลักฐานไม่เพียงพอสารก็เลยยกฟ้องนะคะ
วันนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
ก็คือญาติของผออ้อยเนี่ยเดินทางมารับฟังคำตัดสินของศาลด้วยนะคะ
แล้วก็บริเวณศาลมีทั้งตำรวจมีทั้งทหารประมาณร้อยนายค่ะ
ดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะ
คือหลังจากที่ครอบครัวเดินทางมาถึงศาลแล้วเนี่ย
สารได้พิจารณาลงโทษผู้ต้องหาในอัตราโทษสูงสุดครั้งนี้

ญาติของพออ้อยก็บอกว่ารู้สึกพอใจในคำตัดสินของศาล
โดยเฉพาะคุณแม่ของพออ้อย
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ศาลมีความยุติธรรม
แต่ลึกแล้วก็ยังคงเสียใจ
ที่คุณแม่ต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่มีวันกลับมา
ขอบคุณในการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ขอบคุณสื่อมวลชนที่คอยติดตามทำข่าวให้จนกระทั่งที่สุดแล้ว

สอง ได้พบกับความยุติธรรมที่ถือว่ามีอยู่จริงในสังคมไทย
ฟังเสียงคุณแม่ของพออ้อยค่ะ
พอใจที่เพิ่นตัดสินให้เออที่ศาลเพิ่นลงโทษให้นะ ยายก็ภูมิใจอยู่ดอก ก็ภูมิใจ
บ่ได้ลูกลบขึ้นมา มันสิเฮ็ดจังได้กะบ่ได้กลับขึ้นมา ยังเสียใจอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าก็ดีใจในศาลเพิ่นตัดสินนะดี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวย้อนรอยให้คุณผู้ชมได้ฟังคร่าวๆแบบนี้นะ คะ ค่ะ
คดีนี้ได้เกิดขึ้นก็คือผอ.อ้อยเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมปี สองพันห้า
ที่สุดแล้วเนี่ยสืบทราบไปสืบไปสืบมานะคะ
มาพบว่าพออ้อยถูกฆ่าฝังดินบริเวณป่าห้วยพึ่ง
ชายแดนไทยลาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็แนวทางการสืบสวนผู้ต้องสงสัยก็คือร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ต่อมาพนักงานสอบสวนได้เรียกมาดำเนินคดีในข้อหาคือ
ฆ่าโดยเจตนากักขังหน่วงเหนียวและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
สารจังหวัดกันทรลักษณ์เมื่อวันที่ห้ามกราคมหกหนึ่ง
ผู้ต้องหาจริงแล้วมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะคะ
ก็คือร้อยเอกสุภาชัยหรือว่าเน่งพาโส ผู้ต้องหาจำเลยที่หนึ่ง
นางสุชาวดีปฐุมอินผู้ต้องหาที่๒
นายวิทูลเท้าแก้วผู้ต้องหาที่สาม
แล้วก็นายประกัดสวัสดิ์คณะพันธ์ผู้ต้องหาที่สี่
ซึ่งผู้ต้องหารู้ว่าจำเลยที่สองถึงสี่สารยกฟ้อง
จากว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะคะ